ชาวบ้านเขาต้องไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบให้หน่อย
เพราะชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วก็ได้ยินมาห้าวันห้าคืนนะคุณภาคภูมิ

นั่นน่ะสิแล้วก็ได้ยินเสียงร้องมาจากป่าริมถนนนะคะ
ตำรวจก็มานะแล้วก็พยายามจะเดินหาไม่เจอ

ก็เลยมีร่างทรงบอกว่าหรือว่าจะเป็นเสียงกุมารทอง

ศูนย์วิทยุสพกบินบุรีได้รับแจ้งนะคะ
จากสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งปราจีนบุรีอะค่ะ
บอกว่าประชาชนแจ้งมาว่ามีเสียงเด็กร้อง
อยู่ในป่าสาธารณะบ้านโคกสว่างหมู่เจ็ดอำเภอกบินบุรี
แล้วได้ยินเสียงแบบนี้มาห้าวันห้าคืนแล้ว
ตำรวจช่วยตามหาเสียงเด็กให้หน่อยว่ามีเด็กอยู่ในป่าหรือเปล่า
จุดที่ได้รับแจ้งเป็นถนนเข้าออกหมู่บ้านนะคะ
ระหว่างบ้านรอกปลาไหลบ้านเขากระแตก่อนถึงวัดโคกสว่าง
ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นป่ารกทึบเลย ข้างทางมีเศษซากสารเจ้าที่เจ้าทาง อืม
สารพระภูมิคือคนมาทิ้งเอาไว้อะนะคะคือเป็นแนวยาวเลยนะ
แล้วก็มีเครื่องลางของขลังเยอะเลยพระพุทธรูปองค์เทพพญานาค
รูปปั้นกุมารทองมีทั้งในสภาพดีอยู่นะคะแล้วก็สภาพที่แตกหักแล้ว
คืออยู่ตรงจุดนี้เยอะมาก แล้วก็ได้พบกับผู้หญิงคนนึงค่ะเขา
ชื่อว่าหนูชื่อเล่นนะคะเป็นชาวบ้านโคกสว่างคนนี้เขาเป็นคนได้ยิน
เสียงเด็กร้องแล้วก็โทรแจ้งตำรวจพอตำรวจไปถึงตำรวจก็อึ้งเลย
เพราะตรงนี้เป็นป่าทึบรกร้างแล้วก็มีงูพิษอยู่เยอะด้วยนะคะ
ไม่กล้าจะแบบเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าตรงนั้นแล้วก็มีการตั้งสารเพียงตามีต้นโพ

ได้ยินสองสามคืนติดกันอะไรยังไง ที่เดียว ไม่ได้ทีเดียวอะทั้งคืนอะ
ไม่อยู่ที่เดียว แต่มันเลี้ยขยับไปที่อื่นด้วย ไม่ได้อยู่ที่เดียว
ไปเรื่อย ประมาณกี่โมงกี่ทุ่ม ร้องทั้งวัน อ่า ทั้งวัน
กลางวันก็ร้องเหรอ มาเนี่ย
ที่ตำรวจจะมาน่ะร้องแต่พอตำรวจมาไม่ร้อง
กลางคืนเหรอ กลางวันก็ร้อง อ้าว กลางคืนก็ร้อง กลางวันก็ร้อง
เนี่ยนักข่าวของเราไปถามนางหนูผู้หญิงอะค่ะ
ว่าได้ยินเสียงตอนไหนกลางวันหรือกลางคืนหรือตอนไหน
กลางวันก็มีก็ได้ยินเสียงกลางคืนก็มี
ห้าวันห้าคืนแล้วแต่พอตำรวจมาเสียงเงียบเลย
ตำรวจก็มองหน้ากันแล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่าไง
เด็กกลัวตำรวจอะตำรวจมาเงียบเลย ไม่รู้ไง
แต่มีหมอดูมีร่างทรงชื่อดังของบ้านโคกสว่างอะค่ะ
ชื่อว่าหมอเริงครับนายสำเริงดีรำนะคะอายุหกสิบห้า
บอกว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งสารเก่าอยู่ที่ใต้ต้นโพ
แล้วชาวบ้านเห็นสิ่งอาถรรพ์เยอะมากครับกลางคืนก่อนวันพระจะมีแสงสว่างลอยขึ้นมาตรงศาลน่ะ
แล้วมีคนเห็นผู้หญิงผมยาวนุ่งขาวห่มขาวเดินข้ามถนนไปที่ต้นโพด้วยอะ อืม
ก็เห็นผู้ชายยืนกวักมือเรียกรถข้างทางตรงศาลเลยแต่พอจอดรถไม่มีคนอย่างเงี้ย
คือแบบชาวบ้านเขาบอกเห็นหลายอย่างมากครับส่วนเสียงเด็กร้องเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะเป็นเด็กอายุแบบสักสี่ห้าขวบ แล้วก็มีเสียงผู้ชายผู้หญิงคุยกันก็มีนะ อืม
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นเสียงของแบบสิ่งเร้นลับที่เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าตรงนั้นมีสารเพียงตา มีรูปปั้นกุมารทองมีอะไรเยอะเลยอะ
เหมือนกับคนเอาไปทิ้งไว้ก็เลยไม่รู้ว่าเสียงมาจากสิ่งลี้ลับต่างเหล่านี้หรือเปล่า
ก็ไม่ยากฮะ ติดกล้องวงจรปิด ติดไว้แบบทุกมุมเลย แล้วก็มาดูกัน อืม ค่ะ
ก็ดีนะ จะได้เห็นใช่ ดีฮะ ไม่ก็ให้คุณเขียนมาสอนมีกล้องหน้ารถใช่ไหม ไปจอดรถอยู่ตรงนั้น
ใช่คุณเข็มมาสอนก็อยู่สักคืน ก็ก็รถคุณเข็มมาสอนไง แล้วดิฉันต้องอยู่ด้วยเหรอ
ทิ้งรถไว้ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเกิดมีใครเอารถไป